คุณผู้ชมอยากชวนมาดูเรื่องนี้หน่อยคือบางทีเนี่ยทำงานด้วยกันเล็กน้อยกระทบกระทั่งกัน
ถ้าเคลียร์ได้อยากให้เคลียร์แต่เคลียร์กันแบบว่าพูดคุยเจรจาเนาะ
ค่ะแต่อันนี้เคลียร์กันกลายเป็นยิงใส่กันนะคะ ใช่ที่ปราจีนบุรีค่ะ
แล้วคือสาเหตุของการทะเลาะกันเนี่ยคือทำงานที่เดียวกัน
แล้วก็หน้าที่คือจัดวางของบนชั้นวางแล้วเหมือนแบบคนนึงจัดแล้วไม่บอกอีกคนนึง
อีกคนก็ไปจัดแล้วไม่บอกกันสุดท้ายเลยทะเลาะกัน
นัดมาเคลียร์กันยิงกันตายไปสองศพบาดเจ็บอีกสองรายนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับมือยิงได้แล้วนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าห้างแมคโครในตำบลเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นนาทีที่กู้ภัยก็ต้องพยายามที่จะช่วยเหลือชีวิตคนที่ถูกยิงอะนะคะ
ผู้ตายนะคะมีสองคนคือนายวงศธรแคนดอกหรือว่าในบอมอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้โดนยิงเข้าหัวเลยนะคะเสียชีวิตค่ะอีกคนนะคะคือนายเกียรติไกรพรมจันทร์หรือว่านายเจมส์อายุยี่สิบหกปี
คนนี้โดนยิงเข้าท้ายทอยทะลุปากเสียชีวิตเหมือนกัน คนเจ็บอีกสองคนคือนายอภิชาติแนนศิลป์หรือนายอามอายุยี่สิบสามปี
โดนยิงเข้าที่แขนซ้ายนะคะแล้วก็นายวัฒนาเปรมศรีหรือว่านายกรดวัยยี่สิบสามปี
คนนี้โดนยิงเข้าชายโครงซ้ายซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
คนต้นเรื่องที่เป็นคู่กรณีกับมือยิงเนี่ยมีในกรดคนนี้คนเดียวที่เหลือเป็นทัพเสริม
เป็นเพื่อนในกรดทั้งนั้นเลยนะ ก็คือเอาเอาจริงจริงก็พาเพื่อนมาตายมาโดนยิงเหมือนกันอะ
ค่ะคือในกรดกับในนั้นทะเลาะกันจริงจริงแล้วใช่เคลียร์กันในกรดพาเพื่อนมาค่ะ
ในนั้นตัวคนเดียวสู้ไม่ได้ชักปืนออกมายิง ยิงเลยแล้วยิงแบบไม่ไว้หน้าเลยนะคะ
คนก่อเหตุคือนายอภินันโสมาหรือนายนันวัยยี่สิบสามปีค่ะ ในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมอยู่หกปลอกนะคะ
ในนั้นเนี่ยพอตำรวจไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ เป็นร้านอาหารริมถนนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
โอ้โหเห็นจังหวะที่กลุ่มคนเจ็บอะค่ะนี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
ทั้งคนเจ็บทั้งคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงพอได้ยินเสียงปืนคือวิ่งหนีตายกันหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะวิ่งกันแบบนี้เลยแล้วก็ยังมีภาพเห็นนายนันน่ะ เดินตามไปยิงคนตายด้วยนายนันเนี่ยใส่หมวกกันน็อกนะคะ นายนันถูกจับได้ไวมากนะคะยังไม่ทันข้ามคืนเลยกลางดึกตำรวจจับได้เลยค่ะ
จังหวะที่นายนันกำลังจะเตรียมหนีออกนอกพื้นที่ก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนเกาะเหตุเป็นคนยิงจริง
ตำรวจสภกบินบุรีก็คุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็นำตัวไปทำแผนนะคะ
ทั้งชาวบ้านคนที่อยู่ระแวกนั้นคนรู้จักครอบครัวของคนเจ็บคนตายเนี่ยเขาก็มารอดูหน้า ก็ทั้งตะโกนด่าสาบแช่งกันเลยนะคะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งทำแผนนะคะชี้จุดก่อเหตุแล้วก็นำตัวขึ้นรถตู้กลับโรงพัก
จังหวะที่จะเดินขึ้นมามาขึ้นรถเพื่อจะกลับโรงพักอะนะคะ นายนันก็มีการยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
อันนี้เป็นจังหวะที่นี่ค่ะ จังหวะจะนำตัวกลับขึ้นรถตู้ก็มีจังหวะหนึ่งที่เขาไหว้ครอบครัวผู้เสียชีวิตขอโทษนะคะ บอกว่า ไม่คิดว่าจะเกิดการสูญเสียขนาดนี้
ยกมือไหว้แล้ว แต่เขาบอกเขาต้องทำเพราะนัดเคลียร์กับคู่กรณีแล้วฝ่ายตรงข้ามเข้ามาทำร้ายก่อนเลยต้องป้องกันตัวเอาฟังเสียงเขานะคะ
ดักรออยู่ด้านนอก ปัญหานี่เกิดจากพนักงานด้วยกันที่ ชื่ออะไรเนี่ย ใช่ครับ เกิดจากพนักงานด้วยกันครับที่ ทำงานอยู่ด้วย กัน อืม แต่ ที่เรายิง ตายเสียชีวิตนี่ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันตรงนี้ใช่ไหม ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับ คนคนที่มีปัญหาใครใคร ชื่อชื่อกฎครับที่ทนไม่ได้คือครูเข้ามาเยอะยังไง
เพราะก่อนหน้านั้นมีการขู่ว่า พี่ไม่กลัวตายเหรอ ย้อน
คือในนั้นเนี่ยก่อเหตุช่วงหกโมงเย็น
แล้วใช้วิธีเดินเท้าคือเดินตามถนนไปเรื่อยค่ะ

ตำรวจชุดสืบสวนภาคสองตำรวจภูทรปราจีนบุรี
แล้วก็ชุดสืบสพกบินบุรีเนี่ยค่ะ

แล้วนี่นี่คือจังหวะที่ตำรวจไปเจอในนั้นกำลังเดินอยู่
เดินแบบเดินริมถนนเพื่อจะหนีอะนะคะ
ไปเจอจังหวะที่อยู่ตรงอำเภอประจันตคามค่ะ
กำลังเดินไปบ้านพ่อตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะคะ

ของกลางโอ้โหคุณผู้ชมฟังแล้วจะตกใจ
คือเขาเอาใช้ปืนก่อเหตุใช่ไหมคะ

แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพกบินบุรี

ก็คือนายวัฒนะหรือว่านายโกรธ

ทะเลาะกันเรื่องเรียงของบนชั้น
ก็คือทำหน้าที่เดียวกันคือต้องเรียงของจัดวางสินค้าบนชั้นวาง
ทะเลาะกันเรื่องนี้ก็เลยนัดมาเคลียร์กัน

นายนันไปคนเดียวแต่นายกรดไม่ได้มาคนเดียว
พาบอมพาอามพาเจมมาด้วย

นายนั้นก็บอกว่าพอเลิกงานออกไปตามนัดเนี่ย
โอ้โหทำไมไม่มาตัวตัวทำไมมีเพื่อนมาด้วย
แถมยังไม่ทันได้อะไรจังหวะเริ่มคุยกัน
เพื่อนในกรดน่ะแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นคนไหนนะ
เดินตรงเข้ามาชกเขาก่อนเลยที่ใบหน้า
บอกให้ถอดหมวกกันน็อกแล้วก็ชกเขาที่ใบหน้า
เขาก็เลยชักปืนออกมาขู่

แต่เพื่อนในโกรธนั่นแหละเป็นคนบอกเองว่า
ถ้าจะยิงอะก็ยิงมาเลย
เขาเลยยิงเลยอืมยิงแบบคราวเนี้ยยิงยิงยิงยิงแบบกราดไปเลยอะค่ะ
ไม่ได้ดูด้วยว่าโดนใครไม่โดนใคร
แล้วก็หนีพอรู้ว่ามีคนตายก็รีบหนีค่ะ

ง้างหมัดต่อยผมเลย พอต่อยปุ๊บผมก็โดดลงรถ แล้วคราวนี้เขา ดึงกุญแจ
ผมบอกไปกูเข้ามาผมชักปืนแล้วก็บอกว่า
มันยิงยิงมันเลย ผมก็เลยยิงเลย ผมไม่รู้ว่ายิงใครไปบ้างตอนนั้นเพราะผมโผล่เข้ามาผม ยิงออกหมดเลยใครเข้ามา

ก็เขาท้าบอกถ้าจะยิงก็ยิงเลย

แล้วยิงไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดความสูญเสียนะคะ
ช่วงจังหวะที่เขากำลังหลบหนีและตำรวจกำลังลาดตระเวนตามตัวอยู่เนี่ย
ในนั้นโพสต์สเตตัสเอาไว้แบบนี้ค่ะ

แค่นี้เลยแล้วก็ทิ้งมือถือเอาไว้ข้างทาง

ก็น่าจะเป็นไปตามที่ผู้ต้องหาให้การนี่แหละ
ว่าทะเลาะกันกับในโกรธเรื่องเรียงของขึ้นชั้นของห้าง

โดยเขาบอกว่าเป็นการป้องกันตัวอันนี้เดี๋ยวต้องดูแหละ
ให้ตำรวจเป็นคนดูว่ามันเข้าไหมในเรื่องของการป้องกันตัว
ค่ะแต่เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
ตามคำให้การของในนันคนที่ก่อเหตุเนี่ยสาเหตุมันเรื่องนิดเดียวเลย
เรื่องของการวางของบนชั้นวางของในห้างซึ่งก็ทำงานด้วยกันแท้
จนเกิดเหตุสลดแบบนี้แล้วเรามีภาพจากกล้องวงจรปิด
จังหวะที่ในนั้นคนก่อเหตุนะคะหลังก่อเหตุเสร็จเห็นไหมคะ
หมวกกันน็อกวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านหน้าร้านไปในมือถือ
ถืออาวุธอยู่นะคะในมือมีอาวุธอยู่มีปืนอยู่ด้วย
แล้วคนในร้านเขาเห็นเขาเห็นในนั้นวิ่งผ่านเห็นมีปืน
เขาก็หลบเขาก็ตกใจเอ๊ะผู้ชายคนนี้อยู่ดีวิ่งผ่านไปแล้วก็ถือปืนเอาไว้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเห็นจังหวะที่ในนันคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
แมกกาซีนตกก้มเก็บแล้ววิ่งต่อแล้วก็วิ่งเข้าซอย
อยู่ไม่ไกลจากห้างอะนะคะจากห้างที่เขาทำงานแล้วก็เป็นด้านหน้าห้างก็คือจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เข้าไปคุยกับชาวบ้านทิ้งหมวกกันน็อกเอาไว้ในปี๊บข้างทาง
ทีมข่าวเลยไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในซอยอะค่ะชาวบ้านบอกว่าเห็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
โอ้โหท่าทางลุกลีลุกลนมากนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็พยายามจะมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เห็นผู้ก่อเหตุนี่แหละวิ่งเข้าไป
เหมือนกับพยายามจะหาทางออก ชาวบ้านคนนี้ก็บอกว่าตะโกนถามเลยนะว่าจะไปไหน
ในนั้นบอกว่าวิ่งตามหาเพื่อนวิ่งตามเพื่อน
แต่ว่าชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่าก็ไม่เห็นปืนนะคะคาดว่าในนันน่าจะเอาปืนใส่ไว้ในกระเป๋าอะค่ะ
เหยาะเข้าเข้าเลนขวามือนะแล้วหัวมุมตรงตัวทีเนี่ยนะ
มันจะไปซีกซ้ายมันเป็นซีกขวาเขาก็ไปเลี้ยวขวาเข้าไป ตรงเมอร์เมดน่ะลูก นั่นแหละ
แล้วสุดท้ายแล้วป้าก็ไปเห็นแล้ว ป้าก็มองจนสุดตาถ้าทีเขาวิ่งเขาจะไม่กลัว
เขาจะวิ่งแบบเยอะเขาไม่ได้วิ่งฟุ๊บเร็วเขาจะวิ่งเห็นไหมตอนนั้น
ปืนไม่เห็นเห็นแต่ที่ว่าหลานมันเห็นอยู่ที่วินัยจักรยานอะพอ
กกาซินมันถือถือวิ่งหย่อมาแล้วมันหล่นปุ๊บเขาก็ก้มเก็บอืม
แต่มาตรงนี้แล้วเขาวิ่งอย่างเดียวแต่วิ่งไม่เร็วท่าทางเขาเหมือนดูระแวดระวังไม่ระแวดระวัง
ไม่ไม่หลอกแหลกแบบวิ่งเหมือนถ้าไม่สังเกตนี่ก็จะไม่คิดว่าเขาหนีอะไร
แค่วิ่งผ่านไปก็เหมือนมันรีบอะอ่า
ไม่ถามครับไม่ถาม นี่ค่ะชาวบ้านแถวนั้นบอกเลยว่าตัวในนั้นผู้ก่อเหตุก็วิ่งหน้าตาตื่นเลยนะคะ
นันไปไหนต่อ ในนั้นเนี่ยนะคะผ่านร้านเคอรี่
จุดนี้กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้เหมือนกันนี่ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่วิ่งแล้วเห็นไหมคะ เดิน ค่ะ เดินเดิน ปกติ อืม
เพราะคือวิ่งมาระยะหนึ่งแล้วพอมาถึงจุดตรงนี้
เริ่มเดินนะคะท่าทางเหมือนกับค่อนข้างจะเหนื่อยล้า
พอผ่านเคอรี่ไป ก็เดินผ่านเต็นท์รถนี่ค่ะ
เดินแต่เป็นลักษณะการเดินแบบเดินเร็วเดินแบบเร่งรีบ
ก็มีกล้องจากเต็นต์รถบันทึกภาพเอาไว้ได้อีกมุมหนึ่ง
นี่นะคะหลังจากนั้นค่ะในนานคนก่อเหตุ
ก็ลัดเลาะป่าผ่านทางรถไฟแต่ตรงนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่เราให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่ารักษณะมันเป็นแบบนี้ผ่านจุดนี้ไปนะคะ

ซึ่งจากการคาดการณ์ของทางตำรวจนะคะก็สันนิษฐานว่า
ผู้ต้องหาใช้เส้นทางนี้เนื่องจากว่าบริเวณจุดนี้นะคะ
เป็นเส้นทางสายเก่าที่ไม่ค่อยมีบ้านคนแล้วก็มีป่ารกทึบนะคะ
ซึ่งช่วงกลางคืนก็ไม่ค่อยมีผู้คนหรือว่าไม่ค่อยมีรถสัญจรไปมาด้วยค่ะ
นี่ค่ะคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรานะคะ
ก็พยายามดูเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะคะ ทีมข่าวของเราเดินทางกลับแล้วเจอคนร้าย
เดินอยู่ระหว่างทางคุณผู้ชม เดินอยู่ระหว่างทางแถวแถวสวนอาหารสิริรัตน์
ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรี อันนี้คือทีมข่าวของเราเจอนะคะ
นี่นะคะภาพนี้เลยคือเจอก่อนโดนตำรวจจับนะ จังหวะที่เจอคือตำรวจยังจับในนั้นไม่ได้นะคะ ค่ะ
คือทีมข่าวของเราพยายามจะไปดูตามเส้นทางที่ในนั้นหลบหนีกำลังจะกลับอยู่แล้วอะค่ะ
กลับคือมืดแล้วอะเห็นในนั้นเดินอยู่แบบนี้ค่ะนี่คือก่อนโดนจับค่ะ
คนร้ายนะคะคือในนันคนนี้เนี่ยวิธีการหลบหนีของเขาก็คือวิ่งเดินวิ่งเดินอยู่แบบนี้สลับไปเรื่อย
ค่ะเขาจะไปหาพ่อเขา แล้วเขาพยายามที่จะเดินจะวิ่งกึ่งเดินกึ่งวิ่งแบบเนี้ย อืม
สิบกิโล ไม่น้อยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูระยะทางกันหน่อยจากจุดเกิดเหตุนะคะโอ้โห
ตามที่เราทำภาพแผนที่เลยนะคะจุดเกิดเหตุก็คือที่ห้างสรรพสินค้า
ก็ผ่านร้านจักรยานยนต์ แล้วก็เอาหมวกกันน็อกไปทิ้งเอาไว้
ระยะทางห่างกันเนี่ยค่ะสีเหลืองนะคะ
ที่เราวัดเอาไว้ให้ประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรพอทิ้งหมวกกันน็อกปุ๊บ
ก็เดินผ่านไปที่เคอรี่ หลังจากนั้นไม่วิ่งแล้วก็เริ่มเดินแล้วนะคะ
จากเคอรี่ก็เดินไปอีกสักประมาณยี่สิบกว่าเมตรอันนี้จากเคอรี่
นี่จากห่างจากจุดที่ทิ้งหมวกกันน็อกประมาณร้อยเมตรได้
ตรงนี้ค่ะก็เดินไปอีก สักยี่สิบสามเมตรได้นะคะ
เต็นท์รถ แล้วทีมข่าวของเราก็ไปเจอในนัน
เดินอยู่ข้างทางที่ภาพมันมืดแล้วเป็นกลางคืนแล้วอะค่ะ
ภาพนี้ค่ะ ห่างจากเคอรี่เมื่อสักครู่ประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโล
ค่ะเขาก็เดินมาไกลนะคะหลังจากนั้นยังเดินต่อนะคะ
เดินไปอีกเจ็ดกิโลตั้งใจจะไปหาพ่อแต่โดนจับระหว่างทาง
เดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัยว่าเอ๊ะทีมข่าวของเราเจอคนร้ายแล้ว
ไม่บอกตำรวจตำรวจจับได้ทันทีเลยไหม
พอทีมข่าวของเราเจอคนร้ายที่เดินอยู่ข้างทางแป๊บเดียว
ตำรวจจับได้เลยนะคะ จับได้ระหว่างทางนะคะนี่ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นตั้งแต่จุดเกิดเหตุก็คือที่ห้างสรรพสินค้า
ไปจนถึงจุดที่ในนั้นโดนจับเนี่ยนะคะเขากึ่งเดินกึ่งวิ่งไปเนี่ย
สิบสองจุดห้า กิโลเมตร นี่ค่ะอืม
ซึ่งเราได้คุยกับพ่อของนายนันนะคะนายบุญมีโสมาวัยห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวเราบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำไมลูกชายถึงลงมือก่อเหตุแบบนั้นคือปกติแล้วพ่อบอกว่าไม่ค่อยได้อยู่กับลูกชาย
แล้วลูกเนี่ยก็ไม่ได้มาเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังว่าเออมีปัญหากับใคร
ทะเลาะกับใครมีคู่อริที่ไหนอยู่กันคนละอำเภอค่ะ
แต่ส่วนตัวนะก็บอกว่าลูกก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นลูกก่อเหตุแบบนี้มาก่อนอะ
สำหรับสำหรับพ่อนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกเอาปืนมาจากไหน
ลูกชายเคยเป็นทหารเกณฑ์ค่ะอยู่สังกัดกองทัพบกสักสองปีได้
แล้วก็ปลดประจำการออกมาทำงานที่ห้าง ลูกที่พ่อรู้จักเนี่ย
เป็นเด็กดีไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครทำอะไรมีเหตุผล
ก็คิดว่าที่ทำลงไปน่าจะเป็นเพราะถูกรุมทำร้ายเลย
ต้องป้องกันตัว หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จก็ไม่ได้โทรหาพ่อนะคะ
แต่ว่าถ้าดูจากเส้นทางแล้วก็อย่างที่ทางตำรวจวิเคราะห์เนาะ
ว่าน่าจะเดินเท้าเพื่อมาหาพ่อนี่แหละ
คือหลังจากเห็นว่านันก็จะไปหาพ่อที่ประจันตคาม เขาฆ่าคนตายแล้ว
ตอนที่ฆ่าเขาเสร็จแล้วจะไปหาพ่ออยู่นั่นครับประมาณนั้นแหละ
แต่ก็สวนทางกัน สวนทางกันยังไงบอก สวนทางกันหมายความว่าไม่เจอกันไง
เขาผมมาเข้าไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยถ้าเขาไม่ทำเขา
เขาก็ทำเราประมาณนั้นเพราะเขาไล่ขย่ำเราประมาณนั้น
คนนี้ไม่ยอมทำใครก่อนแน่นอนนิสัยของคนแบบว่ามันเก็บกฎมามากหรืออะไรประมาณนั้นเนี่ย
มันจึงรู้นิสัยเด็กคนนี้ดีเป็นไงแล้วชาวบ้านเขาก็รักว่าทุกคนว่าเป็นยังไง
ไม่ใช่คนเกเลยไม่อะไรเลยทุกอย่าง ถ้าเป็นคนอันนี้อย่างนี้เขาไม่ว่าเลย
คือเรียกว่าถ้าเขาเป็นนักเลงหัวไม้เราจะไม่ว่าใช่ใช่ไม่ว่าเลย
เด็กคนนี้ยอมดีมากแต่เขาคนบางคนเขาก็อันนี้เสียดายมันอยู่
จากเหตุการณ์นี้คนที่น่าสงสารนอกจากครอบครัวของคนเจ็บคนตายแล้วเนี่ย
ก็คือครอบครัวของนายนันเองนะคะภรรยากับลูก
นี่คือภรรยาในนั้นวัยแค่สิบแปดปีนะคะก็บอกว่าแต่งงานอยู่กินกันมาสองปีแล้ว
เพิ่งจะมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนสามเดือนเองค่ะ
ลูกยังเล็กมากอยู่เลยนะคะภรรยาบอกว่า
นายนันก็ทำหน้าที่เป็นสามีและเป็นพ่อของลูกได้ดีมากตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงดูเป็นอย่างดี
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมาเล่าอะไรให้ฟังว่าไปทะเลาะมีปัญหากับใครหรือเปล่า
วันเกิดเหตุเธอเล่าแบบนี้ค่ะในนั้นเนี่ยไปทำงานตามปกติ
แต่พอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นเธอก็ยังไม่รู้เรื่องนะ
แต่ในนั้นโทรหาเธอบอกว่าดาเธอชื่อดารินนะดาดูแลลูกให้ดีนะ
ให้ย้ายไปอยู่กับแม่ที่อุบลราชธานีเลยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่นเลย
เธอก็งงเอ้าทำไมอยู่เหมือนสามีจะโทรมาบอกเลิกแบบนี้
ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ในนั้นก็ยังบอกเธอบอกว่า
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วเอาไปส่งให้หน่อย
ทีมข่าวเราก็ถามว่าไปส่งที่ไหนเธอบอกเธอไม่รู้อะเธอไม่ใช่คนในพื้นที่
คือในนั้นส่งพิกัดมาให้เธอก็ไปตามนั้น ตอนยื่นกระเป๋าให้ในนั้น
นายนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรกับเธอเธอก็มีคำถามอยู่มากมายเลย
ก็คิดแล้วล่ะว่าต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่แน่แล้วสุดท้ายในนั้นก็ไป
โดยไม่ได้บอกอะไรจนมารู้ทีหลังจากคนอื่นนะคะว่า
สามีตัวเองเนี่ยไปก่อเหตุยิงคนตายไปสองคนเจ็บอีกสองคน
พอตำรวจจับตัวได้เธอก็ได้ไปคุยกับสามีนะคะ
เธอก็บอกกับสามีบอกว่าไม่ไปไหนหรอกอืม
อยู่รอแบบนี้แหละก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพ้นโทษเราก็ออกมาอยู่ด้วยกัน

พร้อมจะรอเขาค่ะหนูจะไม่ทิ้งเขาเพราะว่า
ตลอดสองปีที่ผ่านมาเขาหาเลี้ยงหนูมาโดยตลอด
โดยที่เขาไม่บ่นไม่ติไม่ว่าอะไรเลยมันทำให้หนูรู้เลยว่าเขา
ขนาดหนูไม่มีอะไรหนูไม่ทำงานหนูอยู่แค่บ้านเฉย
เขายังไม่ทิ้งหนูอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่า
หนูก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่หนูจะทิ้งเขาค่ะทุกคน
หนูว่ามีหน้าที่รอหนูก็ต้องรอค่ะ
เราได้คุยกับผู้จัดการห้างที่เป็นหัวหน้าของทั้งคนก่อเหตุและคนเจ็บ
ก็คือในนันกับในกรดนะที่มีปัญหากันนะคะ
หัวหน้าเขาก็บอกว่าสำหรับนายนันเนี่ยมือยิงเนี่ยนะเพิ่งมาทำงานได้หกเดือน
แต่เท่าที่สังเกตมาในฐานะหัวหน้าลูกน้อง ค่ะ
ขยันทำงานนะไม่เห็นจะเคยมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกับใคร

ในนั้นผู้ก่อเหตุเขาก็ยืนยันว่า
มันเป็นการป้องกันตัวนัดมาเคลียร์กันกับในโกรธแต่ในโกรธพาพวกมาเขาก็สู้ไม่ไหวเขาตัวคนเดียวเขาก็เลยเอาปืนออกมายิงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายก่อนอันนี้คือมุมหนึ่งแต่ว่าทางฝั่งของผู้สูญเสียค่ะผู้ที่เสียชีวิต
รับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะแม่นะคะแม่ของนายเกียรติไกร
คุณแม่อำพรพรมจันทร์อายุห้าสิบสองแม่ร้องไห้ตลอดเวลา

ญาติก็นำร่างขึ้นรถ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบ้านดงบังอำเภอประจันตคาม
นี่ค่ะแม่กอดศพลูก
ร้องไห้แทบขาดใจแบบนี้นะคะ
คุณแม่บอกเลยว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกชายบอกแม่แค่ว่าขอออกไปทำธุระข้างนอกหน่อย

มารู้ข่าวก็คือลูกโดนยิงตาย
สาเหตุที่ลูกถูกยิง
แม่บอกด้วยว่าเรื่องราวมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกแม่เลย
คนยิงก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับลูกแม่

มันไม่ใช่เรื่องที่ลูกแม่มาก่อไว้
แม่บอกเสียใจค่ะยากจะทำใจนะคะ

ไม่อยากจะด่าไม่อยากจะแช่งผู้ก่อเหตุ
เพราะอยากจะให้วิญญาณของลูกชายไปสู่สุขติ

อยากฝากไปถึงผู้ก่อเหตุหน่อย
ว่าทำอะไรทำไมไม่คิดให้เยอะกว่านี้

อยากฝากให้คิดถึงหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วย
ถ้าวันหนึ่งมีคนมาทำอะไรกับลูกตัวเองเนี่ย
จิตใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรู้สึกอย่างไร
คิดไม่แค้นหรอกนะแต่เขาทำอะไรเขาก็ได้อันนั้นแหละ เป็นเวรเป็นกรรมของเขาไปแต่ทำไมเขาไม่คิด แล้วเขาไม่มีอาวุธ ตัวเองมีอาวุธ แล้วทำไมต้องยิงเขาไป
ดจะบอกลูกว่าแม่
รักลูกยังไงก็ช่าง รักลูกเสมอ ขอให้เขาเป็น สู่ภพภูมิที่ดีนะ
เกิดชาติหน้าชาติใดก็มาเป็นแม่ลูกกันใหม่

ก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้จริง

คือพยาบาลต้องประกบเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเธอก็ร้องไห้ตลอดเวลา

เธอเล่าให้ฟังค่ะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย
มันเริ่มมาจากในนันที่เป็นผู้ก่อเหตุ

เรื่องของการวางของบนชั้นวางของ
แล้วไม่บอกกันเรื่องแค่นี้เลยจริง

กรดเนี่ยค่ะเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนของเธอ
คืนก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันในกรดโทรไปหาแฟนเธอ
บอกว่าเนี่ยนัดในนั้นไปเคลียร์กัน

บอกว่าอย่าออกไปช่วยเขาเลยกลัวอันตราย

แฟนก็บอกให้ในกรดเนี่ยไปขอโทษในนั้นซะ
เพราะยังไงก็ทำงานที่เดียวกัน
แฟนเธอถึงขั้นโทรไปบอกในนั้นด้วยตัวเองนะคะ

จะได้จบเรื่องคือเหมือนกับบอกทั้งสองฝ่าย
ว่าไปขอโทษซึ่งกันและกันดีกว่าจะได้จบเรื่อง
แต่ในนั้นเนี่ยที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ตอบกลับมาว่าเรื่องอะไรจะต้องขอโทษด้วย
เพราะตัวในนั้นเองอายุมากกว่าในกรด
โกรธก็ไปทำงานตามปกติ
ซึ่งก็มีปัญหากับในนั้นก็เลยยิ่งท้าทายกันต่อ
บอกว่าเอองั้นอย่างนี้มาเคลียร์กันแล้วละกัน
กรดโทรไปหาแฟนเธออีกรอบบอกว่าให้ออกมาด้วย
คราวนี้แฟนเธอออกไปด้วยนะคะ
คือเธอบอกว่าแฟนเธอตั้งใจที่ออกไปด้วยเนี่ยนะ
ตั้งใจจะไปช่วยคุยช่วยเคลียร์ว่าให้ทั้งสองฝ่ายขอโทษขอโพยกัน
แต่สุดท้ายทำไมกลายเป็นว่าแฟนเธอมาถูกยิงตาย
ซึ่งคนที่ยิงก็คือตัวในนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแฟนเธอ

ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอกับแฟนเนี่ยอยู่ด้วยกันตัวติดกันตลอดเวลา
พอมาถึงวันที่ฝ่ายหนึ่งจากไปโดยไม่ทันได้ร่ำลา
อนาคตที่วางแผนกันเอาไว้คือมันพังหมดเลย
บอกว่าไม่รู้เลยว่าต่อจากนี้ไปจะใช้ชีวิตยังไงค่ะ
ขอโทษกันไปก็จบกันไปโตกันแล้ว

ฝั่งคนชื่อนันเขาบอกเขาไม่ยอม

อมก็ถามว่าเป็นรุ่นพี่ขอโทษรุ่นน้องได้ไหม
ไม่เสียหายอะไรหรอกแล้วจะให้กดขอโทษด้วยอะไรอย่างนี้

คนชื่อนันบอกเป็นรุ่นพี่เรื่องอะไรจะมาขอโทษรุ่นน้อง
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้
เพราะแฟนหนูคือเขาฟังหนูทุกอย่างอะค่ะ
แล้วเขาก็ไม่เคยมีเรื่องแบบไม่มีเรื่องอะไรกับใครเลยค่ะ
ใช่แล้วหนูก็อยู่บ้านกันแบบอยู่ดีก็ไปตาย
เพราะเรื่องไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
เธอก็เลยบอกว่าคืออนาคต มัน พังไปเลยจริงมา แล้ว

แม่บอกว่าคือแม่ทำใจไม่ได้จริง
แล้วแม่ขออนุญาตว่าในงานศพแม่ขอไม่ให้ข่าวอะไร

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเรื่องนี้ลูกชายแม่ไม่เกี่ยว
ลูกชายแม่ไม่รู้จักคนก่อเหตุ
ลูกชายแม่กลับมาโดนยิงจนเสียชีวิตแบบนี้
ทีนี้นะคะเราได้ฟังเรื่องจากฝั่งคนก่อเหตุแล้ว

ฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตก็บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่เรื่อง
คือสองคนที่เสียชีวิตไม่ใช่เรื่องไม่ได้เป็นตัวคู่กรณีจริงเลย
แต่ว่าเขาไม่สามารถลุกมาเล่าเรื่องให้เราฟังได้แล้ว
ณตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันเป็นจริงอย่างที่นายนันกล่าวอ้างหรือเปล่า
ตอนนี้เหลือสองคนนี้นะคะที่อาการบาดเจ็บจากการถูกยิง

นายอภิชาติในอามค่ะโดนยิงเข้าที่แขนซ้ายหนึ่งนัด

อีกคนที่ต้องคุยจริงเลยคือ
ต้องบอกว่าเป็นต้นเรื่องเป็นคู่กรณีโดยตรงกับนายนัน
ก็คือนายวัฒนาเปรมศรีหรือว่านายกรดค่ะ
คนนี้โดนยิงเข้าชายโครงซ้ายแต่อาการก็ปลอดภัยแล้วเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นยังไม่พร้อมให้ข้อมูลทั้งคู่
ไม่เป็นไรยังไงตำรวจเขาก็ต้องรอไปสอบถามข้อมูลอยู่แล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวรออาการดีขึ้นยังไงค่อยว่ากันส่วนนี้ค่ะ
เหมือนที่เราเห็นในหนังสงครามสนามรบที่ทหารชอบใช้กันเนอะ
ตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าระเบิดอันนี้ถูกนำดินปืนออก
แล้วก็เอาไปดัดแปลงลักษณะคล้ายระเบิดปิงปอง
มีชนวนไว้จุดเพื่อใช้งานด้วย
เบื้องต้นนะคะตำรวจ แจ้งข้อหานายอภินันโสมาหรือในนันนะคะ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาครอบครองอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน

ก็คุมตัวไปฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัวแล้วนะคะ
คือหลายคนเนี่ยคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันนะว่า
โอ้โหแต่พอมาแบบสี่รุ่มหนึ่งแบบนี้
คุณผู้ชมบางคนบอกเป็นผมผมก็ยิงเป็นฉันฉันก็ยิง
แต่เอาจริงแล้วเนี่ยคือก็ไม่อยากให้มีการพกอาวุธไปเคลียร์
หรือว่าคุยเจรจาปัญหากันตั้งแต่แรก
แล้วก็ไม่อยากให้นัดไปคุยกันในที่ที่มันรับตาคนหรือมันเปลี่ยว
สมมุติว่าทะเลาะกันในที่ทำงานเอาเรียกหัวหน้ามาไหม
ให้เป็นคนกลางแล้วพูดคุยกันเจรจาแก้ปัญหาหาทางออกกันดีกว่าไหม
ค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
เหตุอาทยากรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไม่เว้นแต่ละวัน
ทุกครั้งที่เรานำเสนอข่าวในลักษณะแบบนี้คือเราต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์
เพราะเหตุการณ์นี้ที่เราเล่าไปทั้งหมดสูญเสียทุกฝ่ายจริง
สูญเสียกันทุกฝ่ายเลยนะคะต้องเตือนกันต้องมีสตินะคะ